สวัสดีครับ
ชื่ออาหลู่ ผมเป็นชาวเขาเผ่ามงค์
ภูเขาทุกลูกคือบ้านของผม
บรรพบุรุษของพวกเราเป็นเจ้าของภูเขาใหญ่น้อย
ตั้งแต่เมียนมาร์จีนลาวไปจนถึงเวียดนาม
แต่แล้วก็ต้องอบพยพลงมาเรื่อย
เพราะถูกขับไล่บ้างพื้นดินแห้งแล้งอดอยากบ้าง
จนมาถึงแผ่นดินนี้ ที่พวกเราปักหลักสร้างบ้าน
และไม่คิดจะอบพยพไปที่ไหนอีก
เพราะแผ่นดินแห่งนี้ คือแผ่นดินของพ่อ
ที่พวกเราจะขอฝากชีวิตไปจนตาย

จากตีนเขาไปจรดขอบฟ้า
ที่นี่คือห้องทำงานของพวกเรา
ผืนดินนี้เคยเป็นป่าเสื่อมโทรม
จากการเผาป่าทำไร่ของพวกเรา
ปื้นดินจากการเผา

เพราะขายได้ราคาดีกว่าปลูกข้าวหรือข้าวโพด
แต่สุดท้ายก็ลงเอยด้วยการถูกจับหรือติดยาเสียเอง
ชีวิตก็ยากจนข้นแค้นยิ่งไปกว่าเดิมเสียอีก
แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป
เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
เสด็จมาเยี่ยมราษดรที่อำเภอแม่แตงเมื่อหลายสิบปีก่อน
พระองค์ไม่ได้เพียงเสด็จมาพระราชทานข้าวของเท่านั้น
แต่ยังได้พระราชทานอาชีพให้กับพวกเรา
ไม่นานหลังจากการเสด็จครั้งนั้น
ก็มีคนของพ่อหลวงเดินทางมาถึงหมู่บ้านของเรา
และทำให้เกิดโครงการหลวงขึ้น
และชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราก็เปลี่ยนแปลงไป
ต้องพูดถึงว่าพระเจ้าหัวรับสั่งว่ายังไงนะฮะ
ท่านรับสั่งว่า ปลูกฝิ่นเนี่ยผิดกฎหมาย
แต่ถ้าตำรวจจับเอาไปขังคุก
เราก็ไม่มีคุกใหญ่พอ
เพราะฉะนั้นวิธีที่จะกำจัดฝิ่นก็คือ

พืชเมืองหนาวไปให้เขาปลูกแทน
พวกเกษตรของกระทรวงนะ
เขาบอกดูที่ศรีลังกาซีลอนนะ
เพราะก่อนนี้ที่รอนปลูกกาแฟเต็มหมดแล้ว

เขาก็เลยปลูกชาแทนเนี่ย
แต่คราวนี้ก็มีคนมาแนะนำนะฮะผ
ก็ไปทูลท่านท่านก็บอกก็ลองดูสิ
แล้วก็ พอท่านจะลองแล้ว
เนี่ยทางต่างประเทศเนี่ย

ส่งต้นมาให้สักสี่พันได้สี่สี่ชนิดนะฮะ
แล้วเราก็เอามาลองปลูกกัน
ไอหมอกหนาจัดปกคลุมผืนไร่ชาไปจนถึงยอดดอย
ทำให้อากาศชุ่มชื้นและหนาวเย็นในตอนเช้า

ก็กลับกลายเป็นความร้อนจัดในตอนกลางวันไปจนถึงเย็น
สลับสับเปลี่ยนกันไปแบบนี้ทุกวัน
อากาศแบบนี้ทำให้ต้นชาเติบโตได้ดี
บรรพบุรุษของพวกเราเป็นผู้เชี่ยวชาญการปลูกชา
แต่ก็ไม่เท่ากับคนของพ่อหลวง
พวกชาวเขาเนี่ยเขารู้จักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ถือท่าน แล้วก็เขารู้ว่าโครงการหลวงเนี่ยเป็นโครงการของพระเจ้าอยู่หัวนะ
แล้ว ไอ้ของแต่ละอย่างเนี่ยที่เราวิจัยมาได้เน
พระเจ้าอยู่หัวก็ ให้ชาวบ้านปลูกนะ
เมื่อเขารู้ว่าเป็นท่าน อยากจะให้เขาทดลองปลูกก่อนนะนะ

โครงการหลวงม่อนเงาะก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่
หลังจากนั้นไม่นานคนของพ่อหลวงก็เข้ามาแนะนำ
ให้พวกเรารู้จักต้นชาสายพันธุ์ใหม่ๆ
แล้วยังแนะนำวิธีการปลูกและบำรุงดิน
ทำให้ยอดชาของเราผลิใบแทงยอดแข่งกันไปจนทั่วทั้งดอย
หน้าที่ของเราคือการตื่นแต่เช้า
ออกไปค้นหายอดชาที่มีใบสมบูรณ์อายุพอเหมาะ
แล้วบรรจงเด็ดแต่พอดีไม่ให้ติดก้านยาวจนเกินไป
นี่คือเคล็ดลับของยอดชาที่ส่งกลิ่นหอมจนเลื่องลือไปทั่วประเทศ
ชาเนี่ยนะฮะเราได้ชาที่ดีที่สุด ในโลกนะ
ชาจีนนะฮะที่ดีที่สุดในโลกมาจากไต้หวัน
ชาของไต้หวันเนี่ยดีที่สุดมีพันหนึ่งที่เขาปลูกที่บนดอยนะฮะ
เนี่ยเราก็ได้พันธุ์นี้มาปลูก
แล้วก็เนี่ยฮะแล้วชาวบ้านพวกกะเหรี่ยงพวกมู
เขาก็ชาวเขาเนี่ยเขาก็ปลูกแล้วก็
เขาดูแลดีมากเลยเก็บใบอะไรเงี้ยนะฮะ
เก็บยอด ทีแต่ยอดยอดยอด

เมี่ยงคือใบชาแก่ที่เก็บจากต้นชาป่าหรือชาอัดซ้ำ
ใบมีขนาดใหญ่ต่างจากยอดชาที่เก็บจากใบอ่อน
เฉพาะส่วนยอดที่มีขนาดเล็กกว่ามาก

ต้องเอาใบมานึ่งแล้วหมักจึงจะนำไปขายได้
การทำเมี่ยงเป็นอาชีพหลักอีกอย่างหนึ่งของพวกเรา
ที่สืบทอดต่อกันมาหลายชั่วอายุคน
ปัจจุบันม่อนดอยสามลูกเต็มไปด้วยแปลงผักและไร่ชา
เหน็บหนาวที่ปกคลุมในตอนเช้า

เมื่อแสงอาทิตย์ส่องสว่างขึ้นเรื่อยๆ

ชาวเขาที่เคยเร่ร่อนไปดอยแล้วดอยเล่า
จนมาถึงผืนแผ่นดินแห่งนี้
พระเจ้าอยู่หัวท่าน เวลาท่านเสด็จไป
ท่านก็เป็นกันเองกับชาวเขานะฮะ
ท่านประทับอยู่ถ้าเขานั่งอยู่กับดิน
ท่านก็ประทับอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาเชิญเสด็จขึ้นไปที่บ้านเขา

แล้วก็ท่านเป็นกันเองมาก

เพราะโครงการของพ่อหลวง แนวทางของพ่อหลวง
ทำให้ชีวิตของพวกเราผ่านพ้นค่ำคืนอันเหน็บหนาว
สู่ความอบอุ่นของวันใหม่ที่สดชื่น

ที่พวกเราเรียกได้เต็มปากเต็มคำว่าบ้าน
พื้นแผ่นดินที่พวกเรายกให้เป็นแผ่นดินของพ่อ
แผ่นดินที่พวกเราจะขอฝากชีวิตไว้จนวันตาย
นี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้พวกเรา รักพ่อหลวง